ล่าสุดมีประกาศมาเลยนะคะจากต้นสังกัดนะคะว่าน้องเนี่ยไปเที่ยวเกาหลีใต้มา
ระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาค่ะ
และเพื่อเป็นการปฏิบัติตามคำแนะนำของกระทรวงสาธารณสุขค่ะ
ในการเฝ้าระวังในอาการถึงยี่สิบเจ็ดวันค่ะ
จึงทำให้ไอดอลสาวไม่สามารถเข้าร่วมงานนะคะจับมือที่จะเกิดขึ้น
ในวันที่ เจ็ดถึงแปด มีนาคมนี้นะคะ รวมไปถึงคอนเสิร์ตในวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมด้วยค่ะ
ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะน้องยังสามารถใช้โซเชียลได้ตามปกตินะคะ
แฟนไม่ต้องตกใจนะคะแล้วตอนนี้ค่ะน้องก็มีการเก็บตัวไว้อยู่
กักตัวแล้วก็ดูแลตัวเองอยู่ตรงนี้นะคะ

คนนี้เนี่ยโอ้โหต้องบอกว่ายอมตัดเลยนะ
ตัดใจทิ้งทริปตะลุยญี่ปุ่นเลย
คือพี่บอลบอกว่าตั้งใจว่าจะไปดูหิมะ
และก็จะไปเล่นสกีครั้งแรกในชีวิตที่ฮอกไกโดซัปโปโล
เหตุก็เพราะว่าที่ญี่ปุ่นมันมีการระบาดของโควิด สิบเก้า
ที่น่าเป็นห่วงมากในช่วงนี้
แล้วก็ยังเป็นประเทศกลุ่มเสี่ยงด้วยนะคะ

ก็เลื่อนไปก่อนตัดใจทิ้งไปก่อนทริปนี้

แต่ตอนนี้ขอถอยมาตั้งหลักก่อน
แล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่เพราะว่าการระบาดของโรคตอนนี้ช่วงนี้

เช่นเดียวกับอีกหนึ่งสาวคุณนิวเคลียร์หันศา

ต้องบอกว่าเธอเนี่ยจองแพลนไปเที่ยวญี่ปุ่นเนี่ย
จ่ายค่าตัวไปแล้วหลายหมื่นมากนะ

แล้วก็ชุดสกงสกีที่เธอบอกไว้
ว่าเธอซื้อเตรียมทุกอย่างไว้หมดแล้วนะคะ
รวมไปถึงชุดของน้องไทก้าก็ซื้อใหม่

แล้วก็โรงเรียนจ่ายค่าเรียนสโนบอร์ดไปแล้วด้วย

บอกว่าตอนนี้เธอเคลียร์กับทางโรงแรมเรียบร้อยแล้ว
ก็คือเคลียร์เรื่องของค่าเช่า

ไม่มีปัญหาอะไรแล้วแล้วก็ขอบคุณทางโรงแรมมาก

อันนี้ดังมากนะคะเมื่อก่อนอายุสี่สิบสี่ปีแล้วนะคะ

เพราะว่าเขาไปแสดงที่แสดงหนังที่จีน
เรื่องนะคะแล้วก็ต้องถูกเบรกสั่งงานเลย
อันนี้ยาวไม่ใช่แค่ สามสี่ เดือนนะ ยาวถึงสิ้นปีเลยนะคะ
ก็ไปทำเกี่ยวกับหนังจีนครับ

ที่นู่นมีงานแบบเยอะมากเลย

จริงแล้วก็คือจะมีหนังที่จะต้องถ่ายอีกสองเรื่อง
ตอนนี้ก็พักก่อน อืมนะคะก็
ต้องพักกันแล้วก็ความปลอดภัยสำคัญสุดเนาะ
อย่างที่บอกแหละช่วงนี้เลี่ยงได้ก็เลี่ยงก็แล้วกัน

กินร้อนช้อนกลางล้างมือแล้วอย่าลืมสวมหน้ากากอนามัยด้วยนะคะ